สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลย
ตอนนี้เองปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

ที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะนับถอยหลังเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของไทย
ปัจจัยที่ว่านี้ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงที่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ตอนนี้มีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับมีการหอบเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนเนี่ย
ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
โดยการเคลื่อนที่ของลมหนาวจะมาในทิศทางทางฝั่งตะวันออกหรือว่าในบริเวณปีกตะวันออกของประเทศจีนนะครับลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้
หลังจากนั้นก็ลงต่อมาในบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามตอนบนและเข้าสู่ไทยในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แน่นอนอากาศหนาวแบบนี้ก็จะดูดกลืนความชื้นทำให้ในช่วงกลางวันแดดอาจจะแรงหน่อยนะครับ
ช่วงที่มาแรกก็จะทำให้บริเวณไหนก็ตามที่มีอากาศร้อนอบอ้าวมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
อย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับจะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่จะได้เจอกับลมหนาว
ดังนั้นในระยะนี้ในพื้นที่ภาคเหนืออาจจะมีฝนฟ้าขนองอยู่หลังจากนั้นอุณหภูมิในช่วงเช้ากับช่วงค่ำจะลดลง
นอกจากนี้ลมหนาวนั้นยังมีการดันเอาร่องฝนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกหนักตกชุก
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางก่อนหน้านี้ลงสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
นี่แหละครับคือปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ลมหนาวนั้นไม่เคลื่อนที่ลงสู่ทะเลไปก่อนนะครับก็คือการก่อตัวของพายุที่มีชื่อว่าหลัง
ตอนนี้ไปอยู่ในแถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับใครที่จะเดินทางไปในบริเวณประเทศญี่ปุ่นในระยะนี้
คงจะต้องติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าปีนี้เองลักษณะของอากาศหนาวฤดูหนาวเมืองไทยเป็นอย่างไร
ปัจจัยอะไรบ้างที่เขาใช้ระบุว่าเราเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการครับ
ปัจจัยหลักที่ใช้ระบุการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการก็คือ
ฤดูหนาวปกติก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
โดยอาศัยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่มีการพัดปกกลุ่มเมืองในของเราอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้นะครับลมในระดับล่างต้องเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ลมชั้นบนเป็นลมจากทิศตะวันตก
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงเช้าช่วงค่ำอุณหภูมิจะลดลงกลางวันแดดแรงฟ้าโปร่งครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าปีนี้เองจากการคาดการณ์แล้วเนี่ยนะครับอุณหภูมิเฉลี่ยแต่ละภาคจะสามารถต่ำสุดได้แค่ไหน
นี่เป็นการคาดการณ์อุณหภูมิพื้นผิวนะครับหรือว่าพื้นราบนะครับไม่รวมตามยอดภูยอดดอย
เหนืออยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียต
อีสานอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสาม องศาเซลเซียต
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองจุดแปด องศาเซลเซียต
ภาคใต้ฝั่งอันดามันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียต
ส่วนตามยอดภูยอดดอยอุณหภูมินั้นก็คาดการณ์ว่าจะเป็นเลขตัวเดียวนะครับ
แน่นอนครับเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วบริเวณทางตอนบนอากาศเย็นลงส่วนตอนล่างครับ
ภาคใต้คงต้องเป็นช่วงที่เตรียมรับมือสถานการณ์ฝนที่จะตกหนักต่อไป
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ